มาดูของคนที่ผิดหวังจนชินกันบ้าง

ตั้งแต่หนุ่มจนถึงตอนนี้
เกษียณอายุราชการคำว่าเกษียณก็น่าจะเกินหกสิบไปแล้ว

ซื้อมาตลอดสำหรับลอตเตอรี่

สะสมไว้เป็นหมื่นใบแล้ว
แต่ก็ไม่ถูกไม่ถูกทำยังไง
เกิดไอเดียนะคะก็เลยเอามาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ชื่อ
พิพิธภัณฑ์แห่งความเขลาค่ะ
ไม่ใช่น้อยนะเป็นหมื่นใบนะคะ

สม ชอบภาพที่อยู่ใน
ว่าเขาก็ชอบตัวเลข

แต่ว่าสะสมมาเป็นหมื่นใบแล้วนะ
และที่สำคัญเอามาตัดแปะเป็นชิ้นงานศิลปะซะด้วย
มีทั้งรูปภาพแล้วก็ข้อความบนกระดาษไม้

เป็นทรงกระบอกห้าเหลี่ยมความสูงสองเมตรแน่
เป็นภาพพื้นที่แผนที่ประเทศไทยบ้าง

ผลงานชิ้นนี้เป็นของคุณวิรัตขำผลนะคะอายุหกสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
เป็นอดีตข้าราชการจัดแสดงอยู่ภายในบ้านของตัวเอง
ในตำบลคุ้งพยอมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เป็นผลงานศิลปะนะคะภายใต้ชื่อพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์ทั้งหมด
ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์ความเขลา
คุณวิรัตบอกว่าอดีตรับราชการอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลสองอำเภอบ้านโป่ง
สอนศิลปะแล้วก็ดนตรีเกษียณอายุมา
เขาบอกว่าเล่าว่าชอบความเสี่ยง
ชอบเสี่ยงโชคตั้งแต่สมัยหนุ่ม
สะสมลอตเตอรี่ใช้คำที่ดูดีมาก
สมลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัลมีทั้งเลขเดี่ยวและเลขชุด

พอเกษียณอายุราชการคิดเสียดาย

อืมจริงๆ นะ คูณไป สิ แปดสิบนะแปดสิบคูณหมื่นนะ

คือนับไม่ถูกกันเลยนะคะว่าเสียเงินไปเท่าไหร่นะคะ
กองอยู่ตรงหน้าเต็มไปหมดเลย
ไอเดียนำลอตเตอรี่มาตัดแปะ

เป็นการถ่ายทอดภาพแล้วก็ข้อความเป็นพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา
พิพิธภัณฑ์ความเขลาให้ผู้ที่สนใจนี้ได้เข้ามาชมนะคะ

แล้วก็ยังเป็นเครื่องเตือนสติอันนี้สำคัญมาก

ให้กับตัวเองและก็ผู้อื่นด้วยว่า
เงินไม่สามารถสร้างความสุขได้
หากเราไม่รู้จักพอเพียง

ถ้าเรารู้จักนำมาใช้อย่างมีประโยชน์
แล้วก็ฝากข้อคิดข้อเตือนไปยังเด็กและเยาวชนรุ่นหลังด้วยนะคะ

อยากให้ไปหลงกับการเสี่ยงโชคแล้วก็อบายมุกต่าง
โดยที่ขาดสติหวังแต่เพียงโชคลาภอย่างเดียว
ความขยันสิคะแน่นอนทำให้เรามีลาภมีเงินได้